น่าจะเป็นที่แน่ชัดแล้วว่ารัฐบาลภายใต้การนำของเศรษฐาทวีสินจะเปิดไฟเขียวให้สถานบันเทิงสามารถเปิดให้บริการได้ถึงตีสี่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและรองรับการท่องเที่ยว
ซึ่งโปรเจกต์นี้ถือว่าถูกใจนักท่องราตรีอย่างยิ่ง เรียกว่าหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว เพราะพอผับเลิกก็ออกไปใส่บาตรกันต่อได้เลย
เรื่องของการท่องเที่ยวจะมีมาตรการออกมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่ท่านทราบอยู่ตอนนี้เราพิจารณาเรื่องเรื่องขยายเวลาถึงตีสี่ นะครับอีกหลายเรื่องครับกำลังกำลัง
มานะครับ อะไรทำได้เราทำก่อนเลยนะครับ เพราะบางบาง บางประเด็นก็ติดเรื่องของกฎหมายเหมือนกันนะครับ แต่อะไรที่ไม่ติดเราก็พยายามทำออกมาเขียนออกมาเพื่อให้รองรับก่อนปีใหม่ให้ได้นะครับ
การขยายเวลาเปิดผับบาร์ถึงตีสี่โดยจะนำร่องโซนนิ่งสี่จังหวัดการท่องเที่ยวจะกระตุ้นธุรกิจกลางคืนมูลค่าแสนล้านได้จริงหรือ
นี่อาจเป็นเพียงคำถามที่ยังต้องรอคำตอบ เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังไม่นิ่ง รวมถึงอาจเป็นปัจจัยทำให้เกิดอุบัติเหตุมากขึ้นจากการดื่มสุรา และยังไม่นับรวมการก่อความรำคาญแก่ชาวบ้านรอบพื้นที่
อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่าธุรกิจกลางคืนมีมูลค่ามหาศาล การปิดตัวลงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจากการระบาดของโควิด สร้างความเสียหายต่อมูลค่ารวมทางเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ซึ่งธุรกิจกลางคืนเป็นหนึ่งในธุรกิจที่สำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ

เพียงแต่ต้องบริหารจัดการและควบคุมให้ดี
ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยก็มองว่าสถานการณ์โควิดยังไม่นิ่ง
หากคนที่มีเชื้อมาเที่ยวก็จะเกิดการแพร่ระบาดอีก
และการดื่มกินไปจนถึงตีสี่ซึ่งเป็นเวลาเกือบสว่าง
แลกมาด้วยสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชน
อย่างไรก็ตามทุกนโยบายมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยขึ้นอยู่กับว่าจะมองมุมไหน
การเปิดสถานบันเทิงไปจนถึงตีสี่
ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของความบันเทิง
ดึงดูดนักท่องเที่ยวทำให้มีเม็ดเงินเพิ่มขึ้น
แต่นั่นก็ต้องแลกมากับภาพลักษณ์ของประเทศ
ว่าเป็นดินแดนแห่งการเมาหัวมราน้ำหรือไม่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน